พาไปดูกิจกรรมสนุกกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนกับแฟนกับคนในครอบครัวกันหน่อย

เขาอ่านกันยังไงกันแน่นะใครรู้บอกมาด้วย
บอกว่าเดือนแห่งความรักที่จะถึงอีกแป๊บเดียวก็กุมภาแล้วนะคุณ
ใครอยากจะพาคนพิเศษไปสัมผัสบรรยากาศดีพร้อมกับกิจกรรมสนุก
เตรียมจะกลับมาเติมจินตนาการแห่งความสุขให้ทุกคนอีกครั้งนะคะ
งานแถลงข่าวที่ผ่านมาเนี่ยเขาเผยคอนเซ็ปต์ของงานในปีนี้คือ
บนพื้นที่ที่สวยที่สุดในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ปลดปล่อยความอิสระความเครียดความอะไรทั้งหลายทิ้งเอาไว้ค่ะ
แล้วก็มาสนุกด้วยกันนะคะกับความเป็นตัวเองท่ามกลางธรรมชาติได้แบบสุดตัวเลยทีเดียว
ไม่เท่านั้นค่ะยังมีกิจกรรมสุดเพลินมากันเพียบเลยนะคะ
คอนเสิร์ตจากนักร้องชั้นนำของประเทศไทยอย่างพี่ปูพงศิษย์นะฮะ
วงฟลัวก็มาพี่สิงโตเมื่อสักครู่ก็มาเดี๋ยวมาร้องเพลงอะไรนะ
ไม่รู้จะมีศิลปินคนไหนมาเตอร์ไพรส์อีกบ้าง
แต่ที่เตรียมเพลงเพราะและเพลงสนุกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
พร้อมยังมีอีกหลายโซนภายในงานที่น่าสนใจนะคะ
เรื่องอาหารการกินเขาบอกงานนี้ก็เด็ดอยู่เหมือนกัน
เรื่องการช้อปปิ้งของสวยงามเก๋แบบคนคูเขาทำกันที่นี่ก็มี
วมไปถึงคนรักมอเตอร์ไซค์งานนี้โหยสายบิดสายบิดไม่ควรพลาดนะคะ
เพราะว่ามีบูธแล้วก็กิจกรรมให้ร่วมอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ
คนที่ต้องการบรรยากาศดี ดนตรีดี มอเตอร์ไซค์อาหารดีนะฮะ
ที่คนที่ข้างไคล้รักในสิ่งเดียวกันชอบแบบเดียวกัน
บอยเขาชอบแปลให้ผมนะฮะน่าจะมาน่าจะชอบงานเราครับ
เขาขายบัตรแบบจำนวนพอดี
ดีอะแล้วก็เวลาที่เราไปมันไม่แออัดแล้วก็ไม่ไม่ต้องแย่งกันกินแย่งกันฉี่อะไรอย่างเงี้ย
ชัดเจนอย่างที่พี่บอยบอกไม่ต้องแย่งกันกินไม่ต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำนะคะ ค่ะ
ใครที่กังวลว่าเทศกาลดนตรีใหญ่แบบนี้จะมีปัญหาเรื่องรถติดห้องพักไม่พอหรือเปล่า
ห้องน้ำไม่สะอาดหรือเปล่านั่นน่ะสิหมดห่วงได้เลยจ้ะพี่จ๋านะครับ
เพราะว่าบัตรเข้าร่วมงานเนี่ยมีจำนวนจำกัดคือเรียกได้ว่าสกรีนคนเข้างานมาแล้ว
ไม่ใช่ไปแออัดยัดเยียดกันอยู่ข้างในนะคะ
แถมการเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ
จะจัดขึ้นวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้คุณผู้ชมก็ไปติดตามรายละเอียดของงานของเขาได้